ข่าวภาพบุคคลสำคัญนะคะเจ็ดคนสำคัญที่ถวายงานรับใช้นะคะ ครับ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะ ซึ่งการตามหาตอนนี้ที่จังหวัดสกลนครพบแล้วนะคะ
ในเจ็ดคนหลังจากที่กระทรวงวัฒนธรรมได้ประกาศตามหาบุคคลในภาพที่เข้าเฝ้า
หรือถวายงานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะ
นางดอกไม้คำวงอายุ หกสิบเอ็ด ปีค่ะ เป็นชาวบ้านหนองม่วง ตำบลปทุมวาปี
อำเภอสองดาวจังหวัดสกลนครเป็นบุคคลในภาพลำดับที่หนึ่งนะคะ
ที่พบในจังหวัดสกลนครภายหลังจากที่กระทรวงวัฒนธรรม
ประกาศตามหาบุคคลในภาพจำนวน แปด คนที่เข้าเฝ้าหรือถวายงานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ซึ่งเป็นหนึ่งในการจัดกิจกรรมเพื่อเฉลิมพระเกียรติและเผยแพร่พระเกียรติคุณ
โดยมุ่งเน้นการเผยแพร่พระราชกรณียกิจ
และความเป็นเลิศด้านศิลปะวัฒนธรรม
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล
เฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
ภาพดังกล่าวเกิดขึ้นนะคะเมื่อครั้งที่สมเด็จ
พระนางเจ้าพระบรมราชินินาศ
เสด็จพระราชดำเนินไปยังบ้านหนองม่วง
เมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ค่ะ

ว่าครั้งนั้นได้นำบุตรสาววัยห้าเดือนเท่านั้น

ไปเฝ้ารับเสด็จที่โรงเรียนบ้านหนองม่วง
เนื่องจากบุตรสาวมีอาการป่วยตัวร้อนและมีไข้สูง
เพื่อรอรับการรักษากับหน่วยแพทย์ของพระองค์ค่ะ
ซึ่งความรู้สึกในขณะนั้นนับว่าเป็นพระมหากรุณา
ที่คุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
พระองค์ทรงห่วงใยไม่ว่าจะมีหรือจน

สาวของตนเองอาจไม่มีชีวิตรอดมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ
จากขณะนั้นสถานพยาบาลมีอยู่น้อยและอยู่ห่างไกลค่ะ
ในทุกวันนี้นะคะเป็นสมาชิกศูนย์ศิลปาชีพบ้านทรายทองด้วย

มีการหารายได้เสริมหลังจากว่างเว้นจากการทำนาค่ะ
และวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่จะถึงนี้
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญมีพระพลานามัยที่แข็งแรง
คือนางวาสนาแก้วหานามอายุสามสิบสามปี

ปัจจุบันอาศัยอยู่กับสามีและลูก
เป็นบุคคลในภาพลำดับที่เจ็ด
ซึ่งเป็นภาพเหตุการณ์ช่วงที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เสด็จไปเยี่ยมราชดรที่บ้านหนองม่วง
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ
โดยนางวาสนาเล่าว่าได้รับคัดเลือกจากผู้ใหญ่บ้าน
ผ่านโครงการศูนย์ศิลปาชีพบ้านไซทอง

สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ทรงพระราชทานความช่วยเหลือ
เพื่อให้มีอาชีพสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวนะคะ
โดยพระราชทานเงินสดจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
พร้อมส่งรับเข้าเป็นสมาชิกศูนย์ศิลปาชีพบ้านทรายทองกลุ่มปักผ้า
และวันนั้นพระองค์ยังได้พระราชทานผ้าสำหรับปัก
พร้อมอุปกรณ์และภาพตัวอย่างสี่ผืนด้วยกันค่ะให้นำไปปัก
โดยทรงรับสั่งว่าเป็นการบ้าน
ซึ่งขณะนั้นรู้สึกปลาบปลื้มยินดีทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
พระองค์ทรงมีความเมตตากับราษฎรผู้ยากไร้ที่ไม่มีที่ทำกินค่ะ